สะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง

ถูกต้องใช่ฮะลงมาแล้วครับ ยิ่งใกล้เปิดประเทศนะแม่เนาะ

นะปลดล็อกมาตรการก่อนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราจะกินข้าวตามร้านอาหารได้
เขาบอกว่าอึดใจเดียวผับบาเตรียมเฮ
น่าจะหลังวันที่สิบสี่ผับบาร์เตรียมเฮ
แต่ก็ต้องดูมาตรการไปเรื่อยนะคะ เตรียมเฮจริงเหรอแม่ นี่ก็ไม่มีไม่มีตังค์ไปแล้วนะ
จะเตรียมเฮ เขาบอกผับบาร์เตรียมเฮธุรกิจกลางคืนเตรียมเฮ
ลายกันมาก เอาจริงนะผ่อนคลายไม่ผ่อนคลายอะ ยอดอะตอนที่ล็อกประดาวอะมันก็เป็นหมื่นอยู่แล้ว

แต่นั้นก็ค่อยลงแล้วนะมดมันก็ยังโอเคนะ
ไม่แต่ถึงแม้จะปลดล็อกมีการขยับขยายมาตรการต่าง

ต้องพยายามทำให้ยอดมันแบบไม่สูงขึ้นไปเรื่อย
เราก็จะได้ใช้ชีวิตกันแบบว่าออกมาข้างนอกมากขึ้นได้

มาดูวันนี้กันกระทรวงสาธารณสุขก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ

รวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ราย
หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบห้า รายไหม
คนหายป่วยเพิ่มมากกว่าคนติดเชื้อนะคะ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบราย
ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า รายค่ะ
ไปดูทางด้านศาสตราจารย์เกียรติคุณดรวสันต์จันทราทิต
หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์
คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
ก็มีการเปิดเผยหลังจากที่มีการพบอะค่ะ
กลายพันธุ์มากกว่าทุกสายพันธุ์เนี่ย
เกือบสองเท่าในหลายประเทศส่วนใหญ่จะอยู่ทางแอฟริกา
ท่านบอกว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นอยู่ในฐานข้อมูลกลางโควิดโลกค่ะ
ซึ่งผ่านคณะกรรมการพิจารณายืนยันแล้ว
จากการพิจารณาตำแหน่งการกลายพันธุ์นั้น
ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ
ว่าจะส่งผลต่ออาการที่มันรุนแรง
หลังจากรับเชื้อมากน้อยแค่ไหน
มีบ้างที่อาจจะแบบว่าด้อยค่าแอนติบอดี้สังเคราะห์ที่สร้างขึ้นมา
ซึ่งยังไม่มีข้อมูลทางคลินิกมากนักนะคะณตอนนี้
เพียงแต่ดูจากรหัสพันธุกรรมที่คาดเดาได้บ้าง
จึงมีความวิตกว่าจะส่งผลต่อภูมิคุ้มกัน
ทำให้ติดเชื้อได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า
แล้วก็ต้องพิจารณาองค์ประกอบปัจจัยต่างค่ะ
เนื่องจากว่าทางองค์การอนามัยโลกเองเนี่ยนะคะ
แล้วก็ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐอเมริกา
เขายังไม่ได้มีการยืนยันถึงความรุนแรงของสายพันธุ์นี้
อย่างไรก็ตามนะคะสายพันธุแอฟริกาใต้นั้นไม่ค่อยระบาดมาถึงไทย
ยังไม่มีอะไรบ่งชี้ให้น่ากังวลใจ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นการเฝ้าระวัง
ซึ่งในแพทย์เฉวดสรรนามวาดผู้อำนวยการกองควบคุมโรค
แล้วก็ภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินทางกรมควบคุมโรคเนี่ย
เขามีการกล่าวถึงสายพันธุ์นี้ค่ะล่าสุดที่มีการกลายพันธ

แล้วก็ทุกประเทศมีการเฝ้าระวังกันเป็นอย่างดี
ของประเทศไทยยังไม่มีการตรวจพบสายพันธุ์นี้นะคะ
เพราะว่าในปกติเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการบอกว่า
สุ่มอยู่แล้วสุ่มตรวจตัวอย่างอยู่แล้วนะคะ
ขณะที่ในการเฝ้าระวังของไทยเนี่ย

สัปดาห์ละห้าร้อยตัวอย่าง

จากการเดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยค่ะ

มีการตรวจหาเชื้อสายพันธุ์ดูว่าแปลกไหม
ดูแตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่านะคะ

ครองการแพร่ระบาดของเมืองไทยตอนนี้เนี่ย

ความเข้มข้นของการตรวจหาล่ะค่ะตอนนี้

ยังเร็วเกินไปที่จะให้ข้อสังเกตว่า

ดังนั้นก็เป็นการเฝ้าระวังเอาไว้ก่อนสำหรับสายพันธุ์นี้

ก็มีการส่งหนังสือถึงรองผู้อำนวยการองค์การเพศสัชเนื่อง
แล้วก็พยายามอย่างยิ่งยวดในการที่จะติดตามค่ะ
สำหรับการส่งมอบตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะ

เพื่อมาเสริมแผนการฉีดวัคซีนของภาครัฐ
แล้วก็สนับสนุนการฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนได้โดยเร็วที่สุด
อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าในเรื่องของการส่งมอบวัคซีนล็อตแรกเพิ่มเติม

ทางบริษัทจะรีบแจ้งให้ทราบโดยทันที
เพราะว่าวันนี้สามสิบเอ็ดสิงหาแล้วไง

อีกแป๊บเดียวเท่านั้นก็จะตุลาแล้ว

ถ้าเกิดเขาระบุไว้ว่าตั้งแต่เดือนตุลาแสดงว่าเดือนตุลาจะมาใช่ไหม นั่นน่ะสิ

แต่อย่างที่บอกไปเราไม่มีวันที่แน่นอน
ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เขาระบุว่าตุลาไงแม่นั่นน่ะสิ

กับจำนวนจองเลยนะถ้าอย่างนั้น ไม่เพราะว่า อันนี้ไงคุณแม่
เพราะฉีดซีโนแวคไปแล้วสองเข็มก็พร้อมจะบูธเข็ม๓
ก็คือรอโมเดอร์น่าไงแม่ หนึ่งสองสาม อ่ารอโมเดอร์น่าแต่วันนี้เนี่ยแบบว่าหลาย
หลายคนที่แบบกำลังรอที่ชนบุรีเองเนี่ย
ที่สองร้อยเข็มที่แย่งกันใช่สองร้อยเข็มเขามีให้สองร้อยเข็ม
ปรากฏว่าคนเนี่ยไปรอกันสมมุติว่าวันนี้ฉีดตอนเช้าใช่ไหมคะ
เมื่อวานไปร้องแต่หัวค่ำโอ้โหแล้วไปกันเป็นพัน
แม่คนเยอะมากสุดท้ายก็คือได้สองร้อยเขาก็เลยต้องมีการจัดสรร
โดยการที่เอาคนในพื้นที่ของชนบุรีก่อน
เลือกเฉพาะแบบในในจังหวัดก่อนเพราะว่าคนไปเยอะมากจริงอันนี้ไม่ใช่แบบไปแบบใครก็ได้
ไม่ใช่สำหรับคนแบบบุคคลทั่วไปนะคะก็คือต้องอายุมากกว่าหกสิบขึ้นไป
เป็นโรคอ้วนตั้งคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไปแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเด็กที่อายุสิบสองถึงสิบแปดที่มีโรคเรื้อรัง

พฤษภามิถุนากรกฎาแล้วก็บวกอีกสามก็พอดี

เขาว่ากันไปเราก็รอกันดูว่าเมื่อไหร่วัคซีนจะมา
วัคซีนเป็นความหวังเดียวของคนไทยทั้งประเทศอยู่แล้วตอนนี้ ครับผม
ถ้าสมมุติคุณตัดภาพไปดูการประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
ก็จะมีการพูดถึงวัคซีนตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าจะมีการพูดถึงวัคซีนจนถึงตอนนี้

วันนี้คุณลองไปฟังดูนะครับเพราะว่าฝ่ายค้านเขาจะนำเสนอขึ้นไปว่า
นายกบอกผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกเพราะผมกลับบ้านไปผมก็สวดมนต์ทุกวัน
นายกเขาว่าอย่างนั้นคุณก็ต้องไปตัดภาพไปดูว่า
การประชุมสภาวันนี้เขาบอกดุเดือดกันพอสมควร
เออแม่ก็ฟังนายกดีเนอะ แม่ก็ อะไรนะ
ฟังคำนายกตื่นมาตั้งแต่สิบโมงฉันก็นั่ง นั่งเช็คแล้วมดดำอะ

วันนี้เป็นประโยคที่คนแชร์กันใช่ไหมล่ะ

คือมีคนไปพูดถึงเขาว่าเนี่ย
นายกได้เงินทอนนะนายกแบบว่าเหมือนแบบครั้งเนี้ยเขาก็บอกว่า
ทุกวันเนี่ยนะผมสวดมนต์ทุกวันอืม
จึงทำให้ตัวเองเนี่ยจะไม่ทำอะไรผิด อื ม อืม
คนก็พยายามขุดข้อมูลมาพูดถึงนายกไงว่านายกทำไมต้องมีซิโนแวค
ทำไมต้องนู่นต้องนี่นายกเขาก็ตอบมาว่าผมสวดมนต์ทุกวัน
เมื่อวาน นี้ที่เรานำเสนอ ศึกแล้วนะสรุปตอนนี้ประกาศศึกกันหมดแล้ว
องค์แล้วนะคืนนี้หลังจากที่ ไม่ก็ขนาดพระก็สวดมนต์ทำวัดเช้า
วัดเย็นนะแม่ยังกินหมูกระทะเลยนะ นะฮะ
นี่เพิ่งจะได้เริ่มมีเห็นข่าวนายกนะคะ
เพราะช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยเห็นข่าวนายกออกมาพูดอะไร

เพราะว่าเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจหกรัฐมนตรีก็ถึงบอกว่า

มันจะไปสิ้นสุดวันที่สี่กันยายน

วันที่สี่กันยาแต่ก็บอกว่ายังไงก็ไปต่อกันอยู่แล้ว

ผมสวดมนต์ทุกวันเพื่อจะบอกตัวเองว่า
ใช้หลักจริยธรรมนะฮะนามดอ่า
อีกคนนึงผู้กำกับโจ้
ผู้กำกับโจ้เมื่อวานนี้เป็นกระแสสังคมเหลือเกิน
ว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยป่วยเป็นไบโพล่า
นะก็เลยบอกเฮ้ยอย่างนี้มันมีโอกาสหลุดหรือเปล่า
อยู่ดีก็มีโรคนี้เกิดขึ้นมาเฉยเลยไม่รู้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ถูกต้องแล้วเขาก็ไปสืบหากันอีก
ว่าคนขับรถเก่งพามามอบตัวน่ะคือใครครับ
สืบกันไปอีกเช็คคดีสามร้อยรถหรู
คือตอนนั้นแบบรถที่เขาจดประกงประกอบอะไรที่แบบว่า
แจ้งความจับแล้วคุณก็ได้ส่วนแบ่งไป

วันนี้พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มครับ
ผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามเนี่ย
เปิดเผยถึงขั้นตอนหลังกองปราบปรามเนี่ยรับโอน
คือตอนนี้สำนวนคดีทั้งหมดของอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยย้ายเข้ามาที่กองปราบปรามแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเขาจะต้องดูสำนี

พนักงานสอบสวนเนี่ยต้องดำเนินการให้เสร็จภายในสามสิบวันนี้ฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มเห็นมีปลายทางภายในสามสิบวันนี้จากครับผม
นั้นปุ๊บหลังจากสามสิบวันก็จะส่งสำนวนเนี่ยให้คณะกรรมการ
ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติด้วย
ส่วนคดีพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำตำรวจไปแล้วหกคน

ซึ่งเป็นชุดจับกลุ่มในฐานะพยาน
ให้การเป็นประโยชน์ว่ายอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์จับกลุ่ม

และทีมเนี่ยได้จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติด
มาสอบปากคำที่สพเมืองนครสวรรค์จริง

แต่หลังจากนั้นจะมีพฤติกรรมอย่างไร

เข้าข่ายความผิดการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่า

อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการพนักงานสอบสวน
จะพิจารณาความผิดดังกล่าวหรือเปล่า
ขณะที่การตรวจสอบเส้นทางการเงินที่วันนี้หลายคนบอก
โอ้โหเป็นตำรวจตอนนี้ล่าสุดเงินเดือนสี่หมื่นกว่าบาท

ไฮโซชิดซ้ายผู้ชายทั้งหลายชิดซ้ายทั้งหลาย

ไฮโซที่บอกเป็นมีหมื่นล้านพันล้านชิดซ้ายหมดเลย

เส้นทางการเงินของอดีตผู้กำกับโจ้ ครับ
โดยเฉพาะการครอบครองรถยนต์หรูกว่าสามร้อยคันฮะ
ขณะนี้ก็ได้มอบหมายให้กองบังคับการตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ

คือเบื้องต้นอะทั้งหมดที่อยู่ในรถในบ้านเขาเนี่ย ปรากฏเป็นรถถูกต้องตามกฎหมายหมดเลย ใช่ครับ
รู้สึกจะมีอยู่คันเดียวคันที่แบบมีร้อยคันในโลกอะคันไหนฮะ
อันนั้นที่แบบยังยังจ่ายภาษีไม่ครบเขาก็ว่าอย่างนั้นนอก
นั้นจากการเบื้องต้นการตรวจสอบเนี่ยเป็นของที่ถูกถูกต้องตามหมดเลย นะครับ
เขาก็บอกว่าตรงนี้จะต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียด
ข้อมูลที่มีการเผยแพร่ไปเนี่ยจริงหรือเปล่า
กรณีอดีตผู้กำกับโจ้เป็นผู้แจ้ง
คือเมื่อก่อนนี้ผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นผู้แจ้งจับรถหรูกับ กรมศุลกากรใช่ไหมครับ
วันนี้ยังไม่ได้ชี้ว่าเป็นเรื่องผิดปกติ

แต่ตอนนี้ก็บอกมันไม่ผิดปกติยังไง

มันเป็นช่องโหวงกฎหมายถ้าพูดจะพูดกันแบบตรงไปตรงมา

แต่หลังจากนี้จะต้องไปสอบสวนอย่างละเอียดว่า
ข้อมูลที่มีการเผยแพร่ไปจริงหรือเปล่า

ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ย

เขาบอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับหนึ่ง

แล้วก็จะมากล่าวอ้างแบบเลื่อนลอยไม่ได้

เหตุการณ์ขนาดทำร้ายผู้ต้องหาบนโรงพัก
มาปล่อยเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการสอบปากคำอีก
หากคลิปดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ตัดต่อก็ถือว่า
คลิปนี้น่าจะเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะ

แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดในการดำเนินคดีแล้วล่ะ

ก็มีข้อมูลอ้างอิงจากศาสตราจารย์ดรวันลบปิยะมโนธรรมนะคะ

ท่านก็มีการวิเคราะห์จากคลิปที่มันเกิดขึ้นในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ

สองบุคลิกก็คือสอง บุคลิกหน้าเนื้อใจเสือ
ถูกต้องต่อหน้าพูดดีในใจลึกคิดร้ายทำร้ายผู้อื่น
ไม่ถึงขั้นเป็นไบโพล่านะคะอาจารย์บอกแบบนั้น
มีจุดซึมเศร้าต่ำสุดอารมณ์รุนแรงควบคุมตัวเองไม่ได้
นี่คือนักจิตวิทยาท่านวิเคราะห์จากในคลิปนี้นะคะ
ปรากฏว่าตอนแรกจำพ่อของผู้เสียชีวิตได้ไหมฮะ

พ่อผู้เสียชีวิตบอกไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเลย

คือหมวดโจ้เป็นคนเออผู้กำกับโจ้เป็นคนดีผู้กำกับโจ้ยังมาที่งานศพเลย

ปรากฏว่าวันนี้ปีดาของผู้เสียชีวิตเนี่ยจะมีความผิดหรือเปล่า

ทางตำรวจเขาบอกว่ายังไม่สามารถตอบได้เลยนะ

แต่ตำรวจเนี่ยสอบปากคำมาแล้วเรื่องดังกล่าวเนี่ย

รวมทั้งเรื่องบุคคลที่มาช่วยเหลือนำตัวอดีตภูมิกับโจ้มาส่งที่สพแสนศุกร์
ว่าใคร เป็นคนขับรถมาส่งผู้กำกับโจ้ที่สพแสนศุกร์

มีแบบภาพข่าวที่เห็นไปดูแบบกล้องวงจรปิด
จะเห็นรถมาจอดเห็นทะเบียนรถนี่

เขาเรียกว่ามีที่ทางอยู่ที่จันทบุรีด้วย นะครับอืม

อะโอเคฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงเมื่อวานนี้ไบโพล่าอีกหนึ่งเรื่อง
เรื่องนี้ฮะ เป็นยังไงเมื่อวานอยากกินหมูกระทะ ครับผมอยากกินหมูกระทะ
แก๊งเจ้าวาดปาร์ตี้หมูกระทะเคล้าแอลกอฮอล์นะครับผมย่องศึกกลางดึกนะครับ
เจ้าคณะอำเภอยันสมัครใจนั่นเองนะฮะจากกรณีที่มีการจับกลุ่มแก๊งนะครับ
เจ้าอาวาสนะฮะที่ร่วมกันปาร์ตี้หมูกระทะแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ภายในกุฏิวัดบรรเสานะครับจังหวัดเชียงใหม่
โดยกลุ่มพระสงฆ์ทั้งหมดเนี่ยไม่ยอมลาศิกขาบทนะครับ
ทำให้ตำรวจต้องส่งฟ้องนะครับต่อศาลแขวงเชียงใหม่ทั้งพระเหลืองนะครับ
ก่อนที่สารจะสั่งจำคุกนะฮะ
คนละสิบห้าวันแล้วก็ปรับคนละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แต่โทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอายาไว้หนึ่งปี
พี่เช้าคะข่าวเจ้าอาวาสปาร์ตี้หมูกระทะมีการปรับเงินคนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
อ้าวเหรอฮะ เขียนมาแบบนี้เลย เมื่อวานหมื่นหนึ่งทำไมเหลือพันหนึ่งอะ เมื่อวานหมื่นหนึ่งไม่ใช่ พันเดียวเองอะ
คือบางทีก็บอกว่ารวมกันแล้วเป็น
รวม ใช่ก็คือแต่ก็คือคนละพัน รวมกันแล้วเป็นหมื่น
สรุปแล้วตอนนี้แค่คนละพันบาท
คนละพันแล้วก็บางบางบางองค์บางท่านก็โดนสองพันห้า
ก็คือลดหลั่นกันไปนะครับถ้าเป็นแบบว่าพระชั้นแบบผู้ใหญ่

ใช่อยู่ใน มันไม่สามารถปรับได้มากกว่านั้น
ความผิดของเขาคือฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินกินเหล้าเกินเวลาแค่นั้น
คือกินเหล้าเนี่ยทุกรู้สึกว่าจะกินได้สองทุ่ม

ก็ไม่ผิด อันเนี้ย อันนี้คือการรวมตัวเขาโดน ปรับไงอะเขาโดนนี่โดนปรับ ไง แล้วก็ไม่ โดนอย่างอื่นไงก็ไม่ได้โดนอย่างอื่นคือ หลังจากนั้นปุ๊บมันเป็นธรรมวินัยแล้ว แต่นี่เขารวมตัวกันไง เออนี่เขา รวมตัว นี่ผิดผิดพรกรวมตัวกันใช่ น่าจะ โดนปรับพรกรวมตัว อืมครับ
ก็เป็นต้องเป็นสังคมพูดถึงแล้วล่ะถูกต้อง
ถ้าสมมุติกินเหล้าพระกินเหล้าในจีวร

เมื่อวานที่ดูตามกฎของส่งก็คือเหมือนโดนระดับปาจิตตี

ล่าสุดพระอารามหลวงพระราชมุนีนะครับผมนะ
พระราชมุณีนะครับเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เปิดเผยว่าพระสงฆ์ทั้งหมดเนี่ยได้สมัครใจลาศิกขาบท ก็ศึกเถอะ

โดยทยอยเข้าลาศิขาบทนะตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ให้กับพระเทพปริยัตินะครับผมเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้ทราบแล้ว
ทั้งนี้เนี่ยการลาศิกขาบทนะของพระทั้งหมดนะครับ
เป็นไปด้วยความสมัครใจไม่ได้มีการบังคับหรือกดดัน
แล้วก็ทางเจ้าคณะตำบลช้างคลานเขตหนึ่งนะครับได้มีการตั้งเจ้าวาดรูปใหม่นะครับ
เข้ารับตำแหน่งแทนเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนการดำเนินคดีทางกฎหมายเนี่ย
เป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจครับที่จะดำเนินคดีตามขั้นตอนนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยจะมีการประชุมเพื่อกำชับพระในปกครองนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีกนะครับ

ไม่พี่แล้วแต่ละคนนะที่บอกว่าอยู่

เป็นเจ้าอาวาสแล้วมาจากวัดหลายที่

เขาใช้คำว่าปาร์ตี้เจ้าอาวาสอะ
ใช่แล้วที่นั่งทานก็หน้าพระประธานเลย

เข้าไปถึงปุ๊บโอ้โหเหล้ายาปลาปิ้ง
เต็มเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าคณะกันสักนิดนึงฮะ

เพราะว่าเห็นตอนแรกนี้ก็ก็ยังไม่ยอม
ตอนนี้มีการพูดคุยกันหรือว่ายังไงครับ
มันก็คงไม่ใช่
เขาก็มันความสมัครใจเขาเอง
ครับ คือไม่ไม่ได้บังคับ
คือให้เป็นไปตามตามระเบียบ
คือเราจะปุ๊บปั๊บมันก็มันไม่ได้
ก็ต้องให้เขาสมัครใจ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจจริง

นะฮะเป็นอย่างน้อยออกมาเป็นคารวาสซะ
ค่ะแล้วก็จะทำอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง

แล้วไปทำทุกวันนี้ศาสนาก็

จะได้ไหว้แบบไหว้พระได้อย่างเต็มอกเต็มใจ

ข้อนี้ข้อห้ามพระนี่ปรุงอาหารทานเองอยู่แล้ว

นี่รุ่นแบบโอ้โหหมูกระทะปิ้งเลยปิ้งเตาถ่านด้วยนะเตาไฟฟ้าไม่เอาด้วยนะ
ใช่มีน้ำปานะด้วย มันละมุนกว่าไงแม่เตาถ่านอะ
แล้วไม่ไม่กลัวเหม็นควันในกุตงกุฏิมัน หอม
ถ้าตัดสินใจทานแล้วไม่ต้องคิดอะไรแล้วมด ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเหม็นแล้วพัดลมดูดออกก็ได้
แล้วแต่ละข่าวพระจัดปาร์ตี้อย่างเงี้ยโอ้โห กลายเป็นแบบวัดเป็นแหล่งที่แบบว่าได้เงินเยอะสุดนะ นะฮะ อืม
จริงควรจะเอาก่อนจะศึกน่าจะมาเป็นจิตอาสาเผาศพโควิดนะฮะ
เผาต่อเนื่องต่อเนื่องกันเลยเนี่ยเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
เป็นเรื่องที่คนพูดถึงอย่างหนักที่เขาไปพิสูจน์กัน ว่า มีคนมาอ้างว่าลิ้น ครับ
ลิ้นเนี่ยลิ้นลิ้นของเขาเนี่ยสื่อวิญญาณได้เฮ้ยเอาไปทำยังไง
แลบลิ้นเนี่ยปั๊บเขาแค่แลบลิ้นนะคะสัมผัสสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นได้เลย
โอ้โหสายเบิร์น ช่วงนี้ช่วงนี้โควิดอะแลบลิ้นออกมาอย่าเอาออกมาดีกว่า
ในที่สาธารณะข้างนอก ไม่น่าจะดี แลบลิ้นสื่อวิญญาณ
เป็นเรื่องที่คนพูดถึงอย่างมากฮะนายประเสริฐผนึกทองเนี่ย
หนุ่มรถเปื้อนโคนคนดังในจังหวัดระยองเนี่ย
เขาบอกอย่างนี้นี่รถเขาเป็นอย่างนี้จุดเด่นของรถเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ
เป็นรถเปื่อนโคนคนกลางจังหวัดระยอง
บอกว่าตัวเองเนี่ยสามารถสัมผัสวิญญาณได้
โดยใช้ลิ้นค่ะลิ้นเนี่ยแหละสามารถใช้ลิ้นเนี่ยสัมผัส

เดี๋ยวนะพี่ติตามไปพิสูจน์กันเลยเหรอคะพี่ติ
เราขอตัดภาพไปดูคุณติถามเขาหน่อยได้ไหม
โอ้โหชุดเขาคือชุดนี้เหรอคะ
เสียงมา อืม โอ้โห โอ้ชุดเทพ
อันนี้อันนี้กำลังสัมผัส ไม่ชา ยังไม่ชายังไม่ชาครับ
นี่ดูนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเห็นว่านี่
ลิ้นคุณพี่เขาจะใช้ลิ้นนี่เขากำลังสัมผัสอยู่ว่ากำลังเหมือน ค่ะ
ถ้าถ้าลิ้นชาก็รู้สึกจะมีเริ่มมีวะตอนนี้ยัง
ยังยังนะครับนี่นี่ครับ มีครับมีครับมาเริ่มมาแล้วครับ
เป็นกี่ดวงครับพี่ดวงวิญญาณ ตอนนี้มาได้สองดวงครับ
สองดวงเป็นชายเป็นหญิงครับ อายุเท่าไหร่ครับ เป็นชายครับ
อันนี้ยี่สิบห้าครับ ตอนเนี้ยเขาบอกอะไรกับเราบ้างครับผม
ก็เขาอยากจะไปแต่เขาไม่มีที่ไปครับ ครับได้ได้สามครับได้สาม
เชิญครับเชิญไปอยู่ที่เชิญครับเชิญเชิญไปอยู่ที่
เข้าไปในรถผมเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเขาเป็นผู้ชายหมดเลยเหรอพี่
เชิญขึ้นรถด้วยนะพี่นะ เชิญขึ้นรถด้วย ติเขาบ้าเนอะ
เอ้าพี่ติเขา เขาก็ต้องสืบให้รู้ไงว่ามันเป็นแบบลักษณะแบบไหน ติก็ว่างเนอะ

ผู้ชายผู้ชาย แม่แม่ลบหลู่อะ

เขาบอกว่านำเอาโครนเอาย่ามาติดไว้ที่รถ

เขาบอกที่เอาโครนเอาย่ามา

แล้วการแต่งกายที่หนูสงสัยกันอะเม

แต่แต่สร้อยคอทองคำนี่เส้นใหญ่อยู่

ใส่ทองสิบห้าบาทน่ะ สิบห้าบาท เขาบอกว่า
ก็ไม่รู้ว่าเขาต้องใส่หน้าที่ของเขาคือเดินจับผีทะเล
จับไปไหนอะจับไปทำอะไร ไปจับผีทะเล ก็คือเนี่ยที่ติไปด้วยคือหน้าที่ของเขาเนี่ย
จะไปเดินริมชายชายชายหาดนะฮะปากน้ำเนี่ยพร้อมบอกว่า
จะพาไปจับผีทะเลเมื่อไปถึงริมชายหาดปุ๊บเจ้าตัวแลบลิ้น

แสง โอ้ ไม่รู้ร้องไม่เป็นเหมือนกันนี่ เขาบอกเขาเปิดเพลงธรณีกันแสงเนี่ยให้ดวงวิญญาณฟังสักนิดนึง
เพราะเขาบอกลิงเขาจะชาเวลาที่เขาสัมผัสวิญญาณไม่รู้กินผงชูรสเยอะเปล่า
ในระหว่างนี้เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเปิดธรณีกันแสง
ลองดูสักนิดนึงฮะ เขาพาไปบ้านแล้วแม่พาไปบ้าน อ้าวแล้วแล้วแล้ว อ๋อนั่งอยู่ข้างหลัง
พี่ตินั่งไปกับเขาเหรอ ไปด้วย พี่ตินั่งไปกับเขานะ
พี่ติกับผีทะเลหรือเปล่าย อดเลยอะ
คนถามว่านี่ผมดูอะไรอยู่ครับ

เขาอยู่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนอันนี้คือให้ที่ให้ผีอยู่เหรอ

ต้องเชิญหมอปลาไปบ้านนี้แล้วแหละว่ามีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่
เจอกับหมอปลาหน่อยนะฉันอยากให้เจอเป็นเพื่อนกัน
นะฮะจัดเฟรนนะ เขาใส่
ผมแย่ผมแย่ผมแย่พี่ครับผมแย่เฮ้ยเนี่ยไปเจอประจันหน้า
ผมว่าน่าจะมันนะคู่นี้ แล้วก็ต่อด้วยคชาพาพาไปมูนะ ปวดหัว ไปไปมูหน่อยพี่ ไม่

เรตติ้งแม่กำลังมาไม่ต้องไปนะอืม เหมือนเขาใส่วิกผมด้วยนะ
ใช่ วิกผมวิกผม วิกผมหรือผมจริง เหมือนวิกผม

เขาแต่งรถแบบว่าแบบแต่งรถที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้เคยออกข่าว

นี่ยังน้อยนะเมื่อก่อนอันนี้คือเต็มเต็มคันรถเลยรถเมย์

ไปฟังชาวบ้านเขาพูดกันหน่อยฮะ
ยงวิญญาณหรืออะไรลี้ลับลี้ลับตรงบ้านฝั่งตรงข้าม
ที่พี่ประเสริฐเขาเอาวิญญาณเล่ร่อนมาที่เขาเรียกมามาปล่อยไหมครับ

ครับไม่มีไม่มี
แล้วส่วนตัวนี่เราชาวบ้านแถวนี้นอกจากเราแล้วคนอื่นเขาเคยเจออะไรแบบนี้
ไม่มีหรอกนะก็ไม่มีใครเจอไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลย

เพื่อนบ้านสายหัวหนักมากถึงขนาดบอกหมายังไม่หอนเลย
จับสัญญาณไม่ได้หรือเปล่า
พี่เขาจับสัญญาณได้ไงเออนะฮะ

โควิดใส่หน้ากากเนอะไม่งั้นให้คุณแม่ลองใช้ลิ้นดู
เพราะคุณแม่เป็นผู้หญิงที่ใช้ลิ้นจนได้ดีนะ

ใช่แล้วใช้ไม่เคยทิ้งร่องรอยไว้เลยนะ

เอ้าเดี๋ยวเบรกหน้าค่ะ
เรื่องแปลกทั่วไทยต้องมาวันนี้สิ้นเดือนพอดีเลยนะคะ
ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ เอาละพรุ่งนี้หลายคนเป็นวัน
บาลใช่ไหมฮะ ความหวังหมู่บ้านเราไปดูซิแต่ละคน ค่ะความหวังหมู่บ้าน

แต่วันนี้จะไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ที่ตำบลท่ามะเขือ
เขาบอกว่าแม้กระทั่งไข่เป็ดยังประหลาดได้เลย

เขาบอกว่าไข่เป็ดที่มันประหลาดเพราะว่า มันมีตัวเลข
ตัวเลขไทยนะฮะคิดถึงตัวเลขไทยไหม

คือคุณธีรพลลาทองอายุสามสิบสี่ปีเนี่ย

เขาเนี่ยเลี้ยงเป็ดเล้านี้มานานแล้วหลายเดือนแล้ว
เขาเลี้ยงไว้สิบห้าตัวเลี้ยงเป็ดอย่างเงี้เนาะ
ช่วงหลังเนี่ย มันก็ออกมาขายทุกวันนะ
โดยตอนบ่ายเนี่ยเป็ดออกไข่มาห้าฟอง
ฟองเนาะ ปรากฏว่ามีหนึ่งฟองฮะ

นี่ก็คือจะเก็บเป็ดไข่เป็ดไข่ไก่มากินกันเองเนี่ย ถูกต้อง

ออกมาฟังมันมีคล้ายตัวเลขไทยนี่เป็นตัวเลขอย่างนี้เลยเป็นเลขหนึ่ง อ่า
บางคนก็มองเป็นเลขหกหรือเปล่า เออเลขหกไทย มันดูได้ได้กลับด้านไงคะถ้ากลับ ก็เป็นหนึ่งได้ ได้ นั่นไหว้ไหว้ไหว้ไหว้ไหว้ไหว้ไหว้ ต้องมาแล้ว เขา

เอาถูกเอาเทียนมาไหว้หน่อย

ทำไมมันมีตัวเลขขึ้นมาได้ยังไง นั่น อืม แต่ดูแล้วเหมือนมันเป็นแบบสายลกที่มันแบบว่า
สมมุติว่า เออใช่มันติดออกมาแล้วมัน ใช่ ติดออกมาด้วย แต่เราก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะ
หรือเปล่า แต่คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะมีบางคนที่เลี้ยง ถูกต้อง
สามเจ็ด อืม อันนี้ทูบนี่ขายดีนะแม่เนาะ
ทูบขายดีเดี๋ยวจุดกันทุกที่แล้วดูกันไม่ไหวไม่ไหวแล้ว

ก็ไม่แน่อาจจะเป็นโชคที่เขาอาจจะให้ก็ได้

ฉันชอบคนที่ส่งไลน์เข้ามาจังเลยอะ ข่าวเมื่อกี้นี้เรานั่งดูอะไรกันอยู่เหรอวะ ว่า แล้วก็ตอบ เนี่ยแล้วก็ต่อด้วยไข่มีเลขอะ นะคุณคิดว่าคุณดูอะไรกันอยู่ล่ะ ค่ะ เออ
นี่ ต้องดูทุกวันเลยค่ะชอบมากทั้งที่บอกว่าตัวเองว่าดูอะไรกันอยู่ ไม่ต้องดูทุกวัน
มีครบทุกรสเห็นไหมมีทุกวันครบทุกรสอย่างนี้ เอ้าไปดูอีกอันนึงเมื่อกี้ว่าเรื่องไข่อันนี้ว่าด้วยเรื่องของนกเจ้าสันค่ะ
เป็นนกแสนรู้นะคะตัวนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดป่าเป้าร่มป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็เข้าไปถึงในเขตวัดปั๊บเราก็จะได้ยินเสียงนกร้องแบบดังลั่นเลยล่ะ
แล้วก็ยังบินนำไปที่กุฏิของพระสมุขเชนเทพสุเทโวท่านเป็นเจ้าอาวาสนะคะ
ฉลาดมากแล้วน้องนี่ก็จะส่งเสียงร้องบอกเจ้าอาวาสว่า
มีคนมาเยือนวัดแล้วมีคนมาเยือนวัดแล้วอ่า โหเสียงเหมือนนก
โดยเจ้านกตัวนี้นี่เขาจะไปร้องเรียกเห็นไหม
โดยนกตัวนี้เขาชื่อว่าเจ้าสันพันสันคอนัวค่ะ
อายุก็คือสามปีนะคะด้านพระสมุขเชนเทพก็เปิดเผย
บอกว่าเจ้าสันเนี่ยมาอยู่ที่วัดแห่งเนี้ยนานแล้วเวลาที่มีคนเดินเข้ามาในวัดเนี่ยก็จะรินมา
แล้วก็เรียกที่ประตูกุฏิแล้วก็ส่งเสียงร้องอย่างนี้ค่ะ
เมื่อออกบินทบาทตอนเช้าเจ้าสันก็จะบินนำหน้าไปตามหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงเป็นประจำเลย

ซึ่งเจ้าสันนั้นเป็นที่รู้จักของชาวบ้านเป็นอย่างดีนะคะ
เมื่อมีชาวบ้านที่ต้องการโชคลาภในช่วงรางวัลออกก็จะมาขอมาขอเจ้าซันเนี่ยค่ะ
โดยชาวบ้านเขาจะใช้กระดาษทำเป็นม้วนนะคะแล้วก็ใส่หลอดพลาสติกเขียนเลขศูนย์ถึงเลขเก้าเอาไว้
แล้วก็ให้เจ้าสันนั้นใช้ปากจิกออกมาสามอัน
ต่อมาชาวบ้านก็ได้นำไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะปรากฏว่าถูกรางวัลเขาเคยให้ถูกมาแล้ว
ทางผู้สื่อข่าวเราก็เลยลองทำหลอดม้วนกระดาษเลขเนี่ยเอาไปให้เจ้าสันจิกหน่อย
แต่ไม่ยอมพยายามนะคะเบือนหน้านี้ตลอดเลย
แต่เมื่อนำเลขวางเอาไว้อันนี้เจ้าสันเขาถึงจะใช้ปากจิกสามอันออกมา

เจ้าสันให้ผู้สื่อข่าวมาเป็น๕๔
นะฮะจากเจ้าสันนะฮะนี่ครับ ต้องลองดูว่า เจ้าสันว่ะ มันก็มีเก้าเลข
ถ้าเกิดมันออกเบิ้ลแม่เขาจะจิกยังไงอะ
เขาเอาแค่นี้จริงถ้าหยิบสองอาจจะได้แค่สองเลข
ถูกไหมถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดงวดนี้มันมีเลขเบิ้ลน่ะ จริงต้องเอา
มันก็บังคับให้เขาก็แค่เก้าเลขอะมันไม่มีห้าสองตัวเนาะ
อาจจะจิกหนึ่งแล้วม้วนแล้วเก็บลงไปใหม่เปล่า ไม่รู้นะเดาเอาเองค่ะ ใช่ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเลขเบิ้ลก็คงออกอ่าเจ้าเจ้าซันก็คงแบบว่าเอาออกมาไม่ได้เพราะไม่ได้ทำห้าสองอันอะไรอย่างเงี้ย

โอเลี้ยงพักก่อน โอเลี้ยงไม่ถูกเลยไม่ใช่เหรอ
โอเลี้ยงเงียบเจ้าสันมาแทนนะช่วงนี้
โอเลี้ยงพักก่อนช่วงนี้เจ้าสันมาแล้ว

หนุ่มโดมประกอบลำห้างานเข้าอีกแล้วครับ

พี่เดี๋ยวก่อนข่าวแปลกทั่วไทยกำลังจะถาม
พี่โดมไปทำอะไรแปลกเพราะในสคริปต์เขียนเห็นวัว
นึกว่าพี่โดมไปดู นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อนี่ข่าวด่วนเลยครับผม
สาวสุดงงพี่เช้าก็งงด้วยนะครับ
เห็นวัวนั่งอยู่ในรถนะครับแถมไม่ได้มีแค่หนึ่ง

หลังจากเจสก้าแนวสันนะครับผมได้เผยแพร่คลิปวิดีโอขณะ
กำลังขับรถต่อคิวซื้ออาหารที่
ในเมืองมาสฟิลนะฮะรัฐวิสคอนซินนะครับในสหรัฐอเมริกา
ทันใดนั้นเนี่ยสายตาของเธอก็ได้เหลือไปเห็นบางอย่าง

นี่ครับที่สะดุดตาและสร้างความงงให้กับเธอ
ซึ่งสิ่งที่เจสก้าเห็นคือวัวฮะ
ตัวหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่ภายในรถเก่งครับ
ตอนแรกคิดว่าเป็นของปลอมหรือว่าเป็นตุ๊กตาครับ
เพราะว่าไม่คิดว่าวัวทั้งตัวจะสามารถเข้าไปอยู่ในรถได้
แต่ต่อมาเธอก็เห็นมันขยับตัวฮะนี่ฮะนี่ครับ

เลยยี่รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ

ขับรถเก่งคันนั้นคือคุณลุงของเธอเองครับ
เพิ่งกลับจากตลาดซื้อขายวัวฮะ
ผมแต่และความจริงแล้วเนี่ยในรถมีวัวสามตัว
แต่พวกมันอีกสองตัวหมอบอยู่ข้างล่าง

โอ้โหแล้วแบบขนวัวด้วยรถเก่ง
แต่เมืองนอกไงไม่ใช่เมืองไทย

นะนี่คือแบบว่าอาจจะตัวเล็ก นั่นน่ะสิ อาจจะไม่ตัวใหญ่มาก

น่าจะเป็นลูกวัวนะฮะโผล่มาตัวเดียว
ถ้าเป็นเราเราก็งงนะอยู่ดีวัวอยู่ในรถ

ใช่ ประหลาดนะครับ

วันนี้มีแต่สัตว์ทั้งนั้นเลยค่ะต่อไปเป็นรังมด
ก็ฉันงงอยู่เนี่ยฉันดูอะไรเนี่ยสวนสัตว์เหรอ

โอ้โหชัดเกิน
ชัดเกินยังไงอ้าวรูปมา มันเป็นรังมดฮะ
ข่าวที่ฉันว่าโอ้โหเป็นพิธีกรมาเกือบยี่สิบปีนี้จะต้องมาเล่าข่าว
รังมดขึ้นกลางท้องทุ่งนาน

หน้าตาเนี่ย ก็รังมดมันก็เป็นอย่างนี้

ตัวเลขสองตัวชัดเป๊ะเลย

บางคนเนี่ยเขาบอกไอ้ร่องรอยรังมดเนี่ย
ซึ่งดูคล้ายเป็นเลขเก้ากับเลข

ก็มีคนเอาไประบุข้อความต่างนานานะฮะ
เอาโชคมาฝากทุกคน

ต่อมาเนี่ยผู้สื่อข่าวเนี่ยได้พยายามติดต่อไปยังผู้โพสต์ครับ

ว่าผู้โพสต์เนี่ยออกไปทำนาแถวบ้านแก่งหินปูน

แล้วบังเอิญไปเจอขุยมดดังกล่าวเนี่ย

ถ่ายปุ๊บนี่ก็ลงโพสต์ลงเฟซบุ๊กนี่

ถูกนะครับผมนะฮะดูดีนะฮะ

ใช่แต่พี่เช้าเห็นสี่ร่างซ้ายด้วยนะฮะ

เฝ้ารับชมทุกวันเจาะได้ลึกซึ้งมาก

มีตังค์แล้วเดี๋ยวต้องรอผลในแต่ละวันว่าได้วัคซีนอีกหรือเปล่าเขาจะเรียกเราไหม

ถ่ายรูปหน่อยสิคะ ผ่านถ่ายรูปมาหน่อยนึง อะไรนะ

สำหรับหนุ่มโดมปกรณ์ลำหลังจากที่ออกมาไลฟ์ขายรองเท้ามือส
ฮะทำให้มีกลุ่มมิจฉาชีพได้ใช้วิธีสร้างเพจ
เฟซบุ๊กปลอมขึ้นมาแล้วก็ใช้ชื่อว่าโดมประกรณ์นะครับผม
แล้วก็แคปรูปจากหน้าจอตอนไลฟ์สดเนี่ยหลอกให้แฟนคลับโอนหลักหมื่นผ่านทาง
การส่งข้อความซึ่งตอนนี้นี่มีมิจฉาชีพทำแบบนี้เยอะมากนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเหล่าศิลปินดาราต้องระมัดระวังด้วย ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความระบุว่าระวังมิจฉาชีพนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวันก่อนที่มีการไลฟ์ขายรองเท้ามือสองได้มีกลุ่มมิจฉาชีพสร้างเฟซบุ๊กปลอม
แล้วก็ติดต่อเนี่ยผู้คนต่างทั้งที่กำลังร่วมประมูลแล้วก็ภาคการประมูลเนี่ยไปเสนอขายรองเท้า
และได้มีการส่งเบอร์บัญชีให้โอนเงินนะครับเกิดความสูญเสียขึ้น
แอดมินเนี่ยขอเตือนแจ้งว่าเป็นเฟซบุ๊กปลอมไม่ใช่ของจริงนะครับ
ถ้าเป็นเฟซบุ๊คของกลุ่มมิจฉาชีพอันนี้โปรดระมัดระวังด้วย
ทั้งนี้เนี่ยยังบอกอีกว่าหากใครหลงโอนเงินแล้วเนี่ย
มินเนี่ยแนะนำให้รวบรวมพยานหลักฐานครับแล้วรีบแจ้งความดำเนินคดี
และแจ้งอายัดบัญชีให้เร็วที่สุดนะครับฝากไปถึงมิจฉาชีพนะครับผมนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยทางแอดมินเนี่ยได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ในเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รอทางคุณโดมเสร็จธุระจะไปแจ้งความนะครับเพื่อดำเนินคดีอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าหากยังพอมีจิตสำนึกเหลืออยู่ให้ติดต่อผู้เสียหายและโอนเงินคืนให้เร็วที่สุดนะฮะ
โกงเขาเนอะ ถูกต้องดีเจภูมิก็โดนแบบนี้ พี่เมย์ในโซเชียลมีคนเริ่มลงแล้วที่ว่ามี
ห้ามรับเบอร์แปลกดังต่อไปนี้จะเป็นกลุ่มโดนแฮ็ก ไม่ตอนนี้ลงกันเยอะมากในเฟซ มีมาตลอดเลย
เรื่อยเลยค่ะบางทีก็ส่งเป็นแบบ เอส เอ็ม เอส มาเป็นข้อความก็มี
คุณเป็นผู้โชคดีได้รับเงินกู้ห้าแสนบาท เยอะแยะเราก็มี โดนทุกวันแหละ
บางทีอยู่ดีแบบคุณได้รับเงินพันหนึ่งมายังไง
ไปกดรหัสอย่าไปกดเบอร์โทรศัพท์อย่าไปกดบัตรประชาชน
มันถึงยุคที่สมุดบัญชีไม่ได้มีไว้เก็บไว้บ้าน
แต่วันนี้คุณแค่กรอกบัตรประชาชน
คุณแค่กรอกสมุดบัญชีไปอะ

คุณมีสิทธิ์เอาเงินกู้เดี๋ยวนี้สามล้านห้าล้าน
คือเห็นขนาดตัวฉันเองก็ยังโดนเยอะเลย
คุณต้องรีบติดต่อมาตอนนี้คุณมีสิทธิ์ซื้อไอโฟนฟรีแถวนี้ราคาเท่านี้
คุณกรอกบัตรประชาชนคุณกรอกปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด

เพราะว่าบัตรประชาชนมันเป็นรหัสของเราไปจนวันตายเลยนะ
ใช่นะฮะแล้วเขาเอาไปทำธุรกรรมทางการเงินได้สบายเลย

ทุกวันนี้มันจะมีกลุ่มที่บอกดูเลขรหัสบัตรประชาชนสี่ตัวสุดท้าย
เขาบอกว่าทุกวันนี้เราให้รหัสบัตรประชาชนสี่ตัวสุดท้ายเข้าไปปุ๊บนะ

เป็นเรื่องอย่าลืมว่าทุกวันนี้คนที่มันเก่งไอทีมันมีเก่งกว่าเราเยอะ
เราว่าเราเล่นเป็นถูกต้องไหมแต่เราไม่ได้เก่งเป็น
เราเล่นที่จะเล่นมันเป็นเราเราเล่นแอปพลิเคชันเป็นเราเล่นโซเชียลเป็นเราเล่นนู้นเราเล่นนี่เป็นเราโอนเงินแอปพลิเคชันเป็น

เพราะทุกอย่างอย่าลืมว่ามันอยู่ในนี้หมดแล้ว
แล้วคนที่เก่งทางด้านเทคโนโลยีพวกนี้มันก็เก่งนะ

เห็นอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยดึงเข้ามาปุ๊บ
คุณแค่กรอกชีวิตคุณเปลี่ยน อืมเพราะฉะนั้นอย่า
ไปยุ่งกับมันนะฮะนะครับผม อีกครอบครัวหนึ่งที่เรียกว่าน่ารัก
มากอะนะคะสำหรับครอบครัวของคุณกุ๊บกิ๊บ
สุมนทิพย์แล้วก็คุณบี้ทัศภาคนะคะ
ล่าสุดสาวกุ๊บกิ๊บเขามีการโพสต์คลิปอยู่บนรถ
ท่ามกลางลมพัดแบบเย็นสบายค่ะ
ดูเอาละกันว่าว่างเวลไหน
แฮชแท็กทีมงานคุณภาพ
นี่ คนมันอยากมีคลิปแต่ขับรถไม่เป็นนะจ๊ะอันนี้อืม
งานนี้เรียกว่าตอนจบคลิปพีคมากค่ะ
กับการขับรถเล่นของสามแม่ลูก
โดยเฉพาะเจ๊เป่ากับน้องเปนั่งชิวในรถประหนึ่ง
รถกำลังแล่นอยู่กลางถนน
เผยทีมงานคุณภาพนั้นยืนถือพัดลมเป่าในรถอย่างนี้
แล้วก็ถือกิ่งไม้เอาไว้เคลื่อนไหวอยู่ข้างรถ
อันนี้ลักษณะเหมือนถ่ายละครเราทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ

รู้สึกพ่อนางจะไปนั่นแล้วนางบี้จะกลับเมืองจีนแล้ว

ไปกันหมดแล้วรู้สึกไม้ไม้พี่รัฐก็กลับไปจีนแล้วนะ

บี้ก็ไปจีนเขาบอกดาราที่ต้องตอนนี้กลับไปถ่ายละครจีน

เขาเปลี่ยนเนอะแม่เนาะพอเขาแบบเปลี่ยนวิก

ก็ที่มันเป็นทำเป็นแบบย้อนยุคอะ

ไม่ไปเล่นไหม เดี๋ยวมี
เดี๋ยวมีแฟนรายการทำภาพมาให้อย่างรวดเร็ว

ไม่ต้องหาหนังจีนหาหอแต๋วแตกลูก

โอเคเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ

มีใครตายยังจะมีคนตาย

ไม่แล้วก็บทพี่เมย์เติมเองมาที่ตอนด่าผู้ชาย
ว่าเธอนี่มันพวกชั้นต่ำพวกเป็น

พวกโสเพณีแต่อ๋อ โสเพณีมันยังได้เงิน แต่เพอนี่มันคือมันไม่ได้เงินใช่ไหม จำได้ชอบ inner มาก ทั้งที่ไม่เคยมีไม่เคยมีคน นึกว่า improvise improvise ต่อ inner อารมณ์จำได้ทุกคำเลย ไม่ไม่ไม่รถเมย์ไม่
รู้สึกว่าเป็นเมียน้อยเมียหลวงแบบ inner มากแม่ เนี่ยแม่แม่เคยเป็นเมีย อินนะอินด้วยนะ เป็นไง

พี่พี่มดจะต้องไปทำแฉต่อไงเขาก็จะไม่มีเวลาดูละคร ดูพี่เอก็ได้ดูย้อนหลังดูพี่เอก็ได้เหมือนเลย เหมือนน้องนาวเลย อ๋อเหรอ โอเคนะฮะ นี่เมื่อกี้มี
แบบแฟนๆคลับน้องกราฟส่งมาแล้วบอกว่าวันนี้น้องกราฟเขามีการให้สัมภาษณ์เรื่องที่คุณหนุ่มกรรชัยเขาเคยพูดบอกว่ากราฟกันกำเนิดพลอยเขาให้นามสกุลไปแล้วใช่ไหม น้องกราฟก็เลยบอกว่าแบบเขาก็แบบว่าดีใจมากเพราะยังไงเขาก็เคารพรักพี่หนุ่มอยู่แล้ว นะเขา ก็ยินดีที่เป็นนามสกุลนี้ อืมอะฮะ อืม นี่อืมอุ้ย เปลี่ยน
หนูเป็นเปลี่ยนเป็นแองจี้ตันเจริญได้ไหมคะ รับเข้าไปอยู่ในบ้านนิดนึงครอบครัว หนูอยากมีคุณแม่อะ ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็น โอ้โหดู ดูน้องกวินของคุณซีริต้านิดนึงเนาะ ได้ครับผมนะซีริต้าถ่ายรูปเทียบกับน้องกวินฮะลั่นไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
น้องกวินครับลูกชายของสริต้าเจนเซ่นกับคุณกรนรงเดชนะครับผม
นอกจากจะทำให้แฟนคลับละลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่ารักมาก
คนเป็นพ่อเป็นแม่เองเนี่ยก็ยิ่งหลงลูกชายมากขึ้นทุกวันครับ
ล่าสุดครับสาวซีริต้าของเราเนี่ยได้โพสต์รูปคู่ลูกชาย
เทียบว่าแม่ลูกเหมือนกันมากแค่ไหนโดยเฉพาะรอยยิ้มหวาน
พร้อมกับเขียนแคปชั่นถามว่าไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลยค่ะ
ด้านสามีก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่ายื่นปากกามาเลยครับพร้อมวง
คือแบบว่าพอได้ตารู้สึกจะเป็นตาคุณพ่อเนอะแต่ป่าเขาได้คุณแม่มา
อะไรแบบจิ้มลิ้ม แต่น้องอีกคนก็น่ารักนะแม่น้องอีกคนอะ
น้องอีกคนเนี่ย ที่ต่อจากเนี้ย น้องอีกคนนึง

ลูกเอ ลูกเอสุภาชัยเหรอ ทำไมเหรอ
นั้นไม่เป็นลูกแล้วเป็นแม่เอแล้วค่ะไม่ได้นะ

คนนี้เขาบอกว่า คือน่าจะเป็น มาแล้วนี่
เอาผอมสิหน้าเขาต้องเรียวพี่เอนะคือเขาบอกกันเลยบอกว่า
พี่เอนี่น่าจะเป็นนางเอกแม่เบี้ยคนต่อไปก็คือเธอคนนี้แหละค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งผู้จัดดาราที่แบบว่าหลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
สำหรับพี่เอสุภาชัยของเรานะคะแถมยังยืนหนึ่งเรื่องของการแต่งตัว
มีอะไรคอนเทนต์อะไรใหม่มาเข้าธีมเข้าแบบสถานการณ์ทุกครั้ง
ล่าสุดออกมาในชุดสีม่วงแปลงโฉมมาเรียบร้อยแล้ว

ถูกต้องนางทำได้ยังไงนักหนาเนอะ นะฮะนางมีช่างส่วนตัว
ไม่ใช่แค่เรานะที่แซวนะเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง
นี่คือเข้ามาเขียนคอมเมนต์แซวกันเพียบอะพี่ดู

ขอโทษนะคะแอบโฟกัสไปที่ก้นของพี่เอค่ะ เฮ้ยเพิ่ง

คือมันผ่าข้างสูงขึ้นมาถึงแบบว่า

ใช่ ต้นขานั่งพับเพียบไงลูก
แล้วเข้าใจคิดเอางูมาอยู่ข้างหน้าตรงนั้นพอดี

เล่นฟิตเนสน่ะ โอ้โห

มันเป็นคนที่มีวินัยมาก
เป็นคนที่มีวินัยและบ้าฟิตเน็ตมากเลย

มันทำให้หุ่นโคตรเท่ช่วงนี้ผมได้เริ่มฝึกขาบ้างแล้วครับ

กว่าจะมีกล้ามเนื้อขาที่ก้นเป๊ะปัง

หุ่นชัดมากเลย ใช่ เมื่อก่อนฉัน คือลีนอะลีน
เจอทุกวันอะ อืม หุ่นชัดจริงๆ
ชัดคือทุกอย่างชัดแต่ตัวนางเล็กเหมือนเดิม นี่เห็นไหมล่าสุด
เดี๋ยวข่าวรายงานมาแล้วตูมตามยอมรับแล้วว่าสาวคนนั้นคือแฟน นะ ว่าก็ใช่ไง
เนี่ยให้สัมภาษณ์เนี่ยตอนนี้เดี่ยวข่าวรายงานว่า
ยอมรับ เมื่อวานมันพูดในรายการฉันหมดแล้วไง เอาเหรอ เขาบอกช่วงเวลาช่วง

เก็บเงียบเลย เห็นว่าวันเซล

อ้าวโอเค ฮะ ไปก่อนครับไป ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับชอบตอนเข้าสินค้ากับลารายการเนี่ยนะ